พอพี่แจ๊คพูดถึงมิ้นก็ได้เรื่องเลยเหมือนกันนะ

ว่าตัวเองเป็นแม่สื่อแม่ชักนะคะ

กลายเป็นฐานะคนสวย สองพันสิบแปด ไป
รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้าง
แล้วจริงเนี่ยทำอะไรบ้างในเหตุการณ์นี้นะคะ
อยากจะชี้แจงอะไรไหมเชิญมิ้นท์เลยค่ะ

คือหนูอยู่ในวงการมาก็สิบสามปีอะพี่
หนูรู้ว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำ

ก็คือทุกคนก็ได้ออกมาพูดไปหมดแล้ว

ก่อนหน้านี้ก็คือเอาจริงก็ทราบจากปากพี่เขา

คือเอาตรงมิ้นก็เป็นคนกลางอะ
มันลำบากแล้วก็อึดอัดมากอยู่แล้วค่ะ
ถามว่ามีการถามไหมก็เคยถาม

ไม่มีอะไรมิ้นก็ไม่ได้ติดใจอะไร
แมทก็ได้ไลน์มาขอโทษเรียบร้อยแล้ว

จริงเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไร

บรรทอนความรู้สึกของกันและกันเลยค่ะ

แก๊งเขาก็ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์เนาะ
ก็ชีวิตใครชีวิตมันเรื่องส่วนตัวบางที

เพื่อนอยากเต็มใจอยากบอกเขาก็บอกกันเอง

ต้องบอกว่ากลายเป็นคนสวยสองพันสิบแปดอีกหนึ่งคนเช่นกันนะคะ

แต่ว่าตอนแรกเนี่ยมีการโพสต์ภาพกับแมทพิรณีแล้วก็มีน้องเป่า

โฟกัสไปที่รอยยิ้มของเป่าดีกว่านะคะ
ส่วนเรื่องพี่แอฟนางก็เม้นเหมือนกัน
คือกุ๊บกิ๊บเนี่ยลงรูปกับแมท
เสร็จปุ๊บกุ๊บกิ๊บก็ไปคอมเมนต์ในอินสตราแกรมของคุณแอฟทักษะออน

ก็ไปชื่นชมก็คุณแอฟเขาสวยจริงเนาะ
กลายเป็นว่าคนบอกว่าเป็นคนดีไม่ชอบ

ทั้งคุณแมทแล้วก็ทั้งคุณแอฟทักษะออน
ก็เป็นปกติคุณที่เรารู้จักสองฝ่าย
แล้วเราก็จะชื่นชมยินดีกับใครทั้งคู่

ใช่ไปฟังเลยค่ะคุณแม่เปิดใจค่ะ

ขอพูดแค่ในส่วนของกิ๊บเนาะ
คือเรื่องอื่นกิ๊บไม่อยากไปยุ่งเพราะกิ๊บไม่ได้รู้เรื่องอะไร
ก็กิ๊บก็เป็นเพื่อนแมทปกติแล้วก็
เราก็ไปถ่ายละครด้วยกันเราก็เจอกันก็ถ่ายรูปทุกครั้ง

รักทั้งพี่แอฟแล้วก็รักทั้งแมท
เรื่องนี้กิ๊บไม่ได้ถามดีเทลอะไรใครก็ไม่อยากยุ่ง
คิดว่ามันคนที่เป็นคนอื่น
ที่ไม่ใช่คนที่เกี่ยวกับบุคคลที่เป็นข่าว
เราว่าน่าจะใช้ชีวิตได้ตามปกตินะ
เราก็คอมเมนต์พี่แอฟมาตลอดอยู่แล้ว
เรา follow กันแล้วก็น้องปีใหม่ก็รักเป่าๆเราเจอกันตลอดอยู่แล้วคิดว่าพวกเราไม่รู้เรื่องด้วยไม่ต้องเอาเราไปเกี่ยวค่ะ ค่ะ ตอบดีนะคะ
เขาทำงานด้วยกันเฉยกับคุณแม็กซ์แล้วก็อย่างที่คุณกิ๊บบอกแหละ
ก็เจอกันบ่อยก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะ อืมนะคะ ก็ลอยตัวเหนือดราม่านะคะ ก็อย่าด่าสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มแปดไปนะคะ